ส่วนคุณนุ่นกับเจนก็มีความนับถือครูทุกสาขาเลย

ในฐานะที่เป็นคนดนตรีค่ะ
คุณครูที่อยู่ในใจนะคะเป็นเครื่องยึดเหนียวมาเสมอ

จะนึกถึงแล้วก็ไหว้ขอพ่อแก่ก่อนเสมอ

อวยพรให้คนดูชอบการแสดง
หลังจากลงเวทีค่ะก็จะไหว้อีกหนึ่งครั้ง

ก็ขออย่าให้ท่านถือโทษโกรธกันเลย
ยิ่งตอนสถานการณ์โควิดมาแบบหนักนะ
สามสาวพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
โอ้โหพี่หนูสุดจะลำบากเลย

เพราะว่าพ่อแก่เนี่ยคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา

ไม่มีงานเลยอย่างนี้มันไม่มีงานเลย
อย่างน้อยอย่างน้อยเงินในกระเป๋าก็ไม่เคยขาดมือ

ไม่เคยขาดถึงจะแบบไม่ได้มีเยอะ
แต่ว่าก็เดือนเดือนนึงไม่เคยขาดมือค่ะ
ก็คืออย่างน้อยแก่ก็ช่วยหางานให้

อันนั้นก็ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ

เห็นเจ้าตัวใส่ชุดไทยไปกราบไหว้พญานาคค่ะ

เป็นลูกสาวพญานาคด้วยหรือเปล่าคุณผู้ชม

ที่เห็นคือการไปรำแก้บนให้แฟนคลับนะจ๊ะ
ไปกับเจนด้วยไม่ได้ไปคนเดียวค่ะ
คือแฟนคลับเนี่ยไปบนกับพ่อปู่พญานาค

ก็จะจ้างโบกับเจนมารำถวาย

มีโชคจริงค่ะก็เลยเดินทางไปรำถวายแก้บนสักหน่อย

ทั้งสองสาวเนี่ยก็เลยฝากเนื้อฝากตัวกับบันเทิงไทยรัฐด้วยละกันนะคะ
ว่าถ้ามีงานแก้บนเนี่ยบอกเลยว่าจ้างได้นะจ๊ะ
แถมตอนนี้เตรียมมีโปรเจคพิเศษนะ
เตรียมทำรถแห่ด้วยไปฟังกันนิดนึงค่ะ
มีโปรเจกต์ คุยกับท่านเจ้านาย
อยากทำรถแห่กันไว้รับแบบแห่งานบวชงานแต่งอะไรอย่างนี้
แต่แค่ปรับเวลามาเล่นแห่ตอนเช้า
อยู่ที่ว่าตื่นกันหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ต้องบอกว่า บอกผ่านไทยรัฐทีวีเลยนะคะ

ว่าพวกเราหาไปเป็นไปร้องบนรถแห่ได้